ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ขีดกันต่อเนื่องเลยนะคะ
จากข่าวเมื่อช่วงสักครู่นี้นะคะ เกี่ยวกับการตรวจค้นตรวจสอบการดำเนินกิจการ
จากการตรวจค้นแล้วก็ไปพบนะคะเกี่ยวกับการค้าประเวณีของชาวต่างด้าวแล้วนะคะ
สิ่งสำคัญคือโพยที่ส่งตำรวจโพยสวยนั่นเองนะคะ
ซึ่งโพยสวยเหล่านี้ค่ะเกี่ยวข้องกับตำรวจเกือบจะทุกหน่วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนครบานตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ตำรวจตม.
ซึ่งก็คือการตรวจคนเข้าเมืองนั่นเองนะคะ
ซึ่งทำให้เรื่องนี้ค่ะเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจได้กลับมาพูดถึงกันอีกครั้ง
ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ข่าวที่คนทั้งประเทศรู้กันทั่วไปมาเป็นปีเป็นชาติแล้วเนี่ย
พอเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ขึ้นมาก็ดูเหมือนว่าจะมีความสำคัญ

ที่จริงแล้วเนี่ยมีสองส่วน
หนึ่งประชาชนรู้กันมาตั้งนานแล้ว
อาบอบนวดทุกแห่งคือแหล่งค้าประเวณี

เขาถึงบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีแหล่งค้าประเวณีที่ถูกต้อง
ไม่ใช่ถูกต้องโจงครึ่มมากที่สุดก็คืออาบอบนวด
มีที่ไหนมั่งล่ะครับ ที่ไม่ค้าประเวณี
ฉะนั้นถ้าจะย้ายตำรวจห้าคนที่ห้วยขวาง
ต้องย้ายทุกโรงพักที่มีอาบอบนวด
เพราะทุกแห่งค้าประเวณีหมด
ไปหามาสิครับ ไม่มีหรอกเหมือนกันหมด
แหล่งค้าประเวณีอาบอบนวดเนี่ยจริงๆอะคนรุ่นผมเนี่ย
เมื่อห้าสิบปีที่แล้วจะรู้เลยว่า
รุ่นเก่าจำได้ ชื่อชวาลา
อยู่ถนนศรีอยุธยานี่แหละ
เขามีวิธีการไม่ให้ค้าประเวณีทำยังไงรู้ไหมฮะ
ห้องเนี่ยเขาไม่ให้ล็อกประตูได้
แล้วก็ตรงประประตูของ เข้าห้องเนี่ยเขาจะทำเป็นช่องไว้
ใครผ่านปลาผ่านมาก็จะโงกคอเข้าไปดูได้
ก็ไม่มีการค้าประเวณีกันนั่นเป็นแห่งแรก
สนใจจะไปมีอะไรกันต่อเอาไปข้างนอก
แต่ว่าหลังจากนั้นเกิดที่โน่นที่นี่ขึ้นมา
ก็มีการค้าประเวณีประตูก็ไม่ได้ทำอย่างที่ว่าคือล็อกได้
พอหลังจากนั้นขึ้นมาทุกแห่งทำอย่างนี้หมด

ทุกแห่งทำหมดโอ้ยเป็นกิจการดี
มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะไปลงทุนที่ไหนก็มีแต่ร่ำรวย
บางทีเจ้าเจ้าเดียวเนี่ยเปิดขึ้นมาตั้งไม่รู้กี่แห่ง
ใบอนุญาตเขาซื้อกันเป็นสี่สิบห้าสิบล้านต่อใบนะ
บางใบเนี่ยสถานที่ดีๆหน่อยเนี่ยเกือบร้อยล้านนะ

เขาก็จ่ายเงินให้ตำรวจท้องที่
เป็นที่รู้กันเลยว่าตำรวจท้องที่สิ้นเดือนก็มีคนมาเก็บ
แต่สมัยก่อนเนี่ยเขามาเก็บแล้วเขาไปแบ่งกัน
ตอนหลังเกิดรายการอมกันฮะ อมกัน
เก็บไปแล้วแบ่งกันไม่ทั่วอมกัน

จ่ายเงินไปแล้วยังมีคนมาจับอีก

เอาไม่ได้ก็ทำยังไง
เขาถึงไปจัดการจ่ายกันเองในโรงพัก
เขาแบ่งเลยผู้กำกับเท่าไหร่รองภูมิกับเท่าไหร่

พอตอนหลังตำรวจท้องที่
ไม่จับแต่ว่าหน่วยอื่นมา

ก็มากองสืบทั้งหลาย

เอามั่งดีกว่าเขาเรียกว่าตีเมืองขึ้นไงครับ

มารุมตรวจอาบอบนวด มารุมตรวจกันอาบอบนวด
มาตีเมืองขึ้นเพราะตรวจแล้วได้เงินนี่ครับ แล้วที่
คราวนี้ที่มันตลกมาก หน่วยที่ไปจับอะไรอะหน่วยอาสา
รักษาดินแดนเหรอ เออไปรักษาดินแดนกันยังไงในอาบอบนวดนะครับ
เนี่ยหน่วยมาจับท่านดู กองกรมการปกครอง กองอาสารักษาดินแดน ส่วนสอบสวนคดีอาญา กอรมน รวมกันมาแล้วกว่าร้อยนาย
ก็แปลว่าเอาละเขาอ้างว่ามีการร้องเรียนมีคนไปค้าประเวณี มีคนต่างด้าว ก็ชอบที่จะไปจับกุม
ตำรวจท้องที่ก็เสร็จสิ อย่างนี้ถูกย้าย อย่างนี้ถูกย้าย แต่คำถามก็คือว่า
ยุติธรรมไหม กับตำรวจสี่ห้านายท้องที่อะไรล่ะห้วยขวางน่ะ
ถ้าผมเป็นตำรวจห้วยขวางนั้นผมก็ท้าสิว่าแล้วที่อื่นล่ะ ท้องที่อื่นที่มีอาบอบนวดอะ ก็ค้าประเวณีทั้งนั้น
มีที่ไหนบ้างล่ะไม่ค้าหามาสิ แล้วทำไมมาเจอแต่พวกผม
ก็เพราะว่าตรงนั้นยังไม่โดนจับ เมื่อไม่โดนจับก็ถือว่าไม่มีความผิด
เราตัดสินความผิดถูกกันตรงนี้เหรอครับ เราตัดสินความบกพร่องหรือไม่บกพร่อง
ตรงที่ว่า ถ้าเลอร์ทะล่าปล่อยให้เขาจับ แล้วก็ต้องลงโทษ
ตรงอื่นที่เขาไม่มีใครไปจับกลุ่มก็แปลว่า ยังไม่อับอายขายหน้ายังไม่เฉาโชว์
ฉะนั้นก็ยังไม่ถึงเวลาจะลงโทษ เราเราเล่นลิงหลอกเจ้ากันแบบนี้ครับ
มันถึงแก้ปัญหาไม่ได้ มันถึงแก้ปัญหาไม่ได้
ถ้าถามนายตำรวจระดับกองกำกับนายตำรวจระดับกองกำกับบอกว่า
ผมเก็บผมก็ไม่ได้เอาไว้จ่ายในโรงพักนะครับ ผมส่งกองบังคับการด้วยครับ
กองบังคับการบอกว่ามาถึงผมแล้วผมรวมรวมผมก็ส่งกองบัญชาการครับ
กองบัญชาการบอกผมผมมารวมรวมผมก็ส่งไปเหนือกว่านั้นครับ
มันก็เป็นอย่างนี้ครับคนก็รู้กันหมด คนก็รู้กันหมด
แต่ว่าเป็นที่รู้กันว่าอ้าว พวกคุณทะเลอร์ทะล่าปล่อยให้หน่วยอื่นมาจับได้
ผมย้ายคุณก่อนนะ ถึงแม้ว่าที่คุณส่งส่งมาเนี่ยผมได้รับอยู่
แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมต้องรักษาองค์กรเอาไว้ก่อน
ต้องย้ายคุณก่อนไปไปอยู่ตรงไหนสักเดือนหนึ่งก่อน
พอเป็นพิธีเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ลิงหลอกเจ้ากันอย่างนี้
หลอกประชาชนกันอย่างนี้ คิดว่าประชาชนไม่รู้เหรอครับ
เขารู้กันทั้งนั้น รู้กันทั้งนั้น
ฉะนั้นเรื่องนี้คอยตามดูต่อไปเถอะว่าจะลงเอยยังไง
แต่ว่าสิ่งที่ประหลาดก็คือว่า เออ มีหน่วยงานต่างๆเนี่ยยื่นมือเข้ามา
แล้วตำรวจท้องที่ไม่รู้ ก็แปลว่าต่อไปนี้
ถ้าใครเป็นเจ้าของอาบอบนวด เขาก็ต้องคุดคิดกันแล้วเอ
จ่ายเฉพาะท้องที่ไม่พอ จ่ายกองปราบก็ไม่พอ
จ่ายกองสืบก็ไม่พอจ่ายสวัสดิภาพเด็กแล้วก็ยังไม่อยู่
ต้องไปจ่ายหน่วยรักษาดินแดนด้วยละมั้ง
ต้องไปจ่ายหน่วยฝ่ายกฎหมายตรงโน้นตรงนี้ด้วยมั้ง
ไปจ่ายหน่วยไหนขึ้นมาอีกล่ะมันมีหลายหน่วยโผล่เข้ามานี่ครับ
นี่คือการแก้ปัญหาที่ ไม่ใช่มุ่งแก้ปัญหาอย่างจริงจัง
ถ้าแก้ปัญหาอย่างจริงจังเอาไหมล่ะครับ
ทำยังไงที่จะให้อาบอบนวดไม่มีแหล่งค้าประเวณี
ทำได้ไหมล่ะครับก็ไม่ได้
เพราะว่าบางคนบอกว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
บางคนบอกว่าถ้าไม่มีแหล่งค้าประเวณีเดี๋ยวจะมีการข่มขืนอะไรกันมากขึ้น
ฉะนั้นก็หลับหูหลับตาข้างหนึ่ง
รู้กันทั้งนั้นว่าอาบอบนวดคือแหล่งค้าประเวณี
แน่นอนชัดเจนไม่มีใครเถียงเอาใครไปเถียงมาเถียงกับผมนี่
แล้วใครบอกว่าที่ไหนไม่มีอาบอบนวดมีอาบอบนวดแต่ว่าไม่ค้าประเวณี
เอ้า มาเถียงกันสิ แล้วไปพิสูจน์กัน
ฉะนั้นทั้งหมดวันนี้ผมจะบอกว่าหนึ่ง อย่าหลอกประชาชน
อย่าทำอะไรคิดว่าประชาชนไม่รู้
เรื่องนี้มันก็จะนำไปสู่การปฏิรูปตำรวจอย่างที่ว่า
ท้องที่ที่มีอาบอบนวดเขาถึงต้องจ่ายกันสี่ล้านห้าล้าน
บางแห่งสิบล้านเพื่อไปเป็นผู้กำกับท้องที่ที่มีอาบอบนวดเยอะๆ
ไปเป็นสวปไปเป็นห้าเสือที่ว่าก็จ่ายกัน
แล้วเป็นที่มาที่เขาบอกว่าจ่ายงวดเดียวเอาหาเงินมาไม่พอเอาผ่อนได้
ผ่อนได้อีก เวลาคนไปโวยท่านก็ไม่ชอบเขา
ท่านก็บอกว่านี่มาทำลายศักดิ์ศรีวงการตำรวจ ท่านก็ยื่นฟ้องเขาท่านก็เอาเรื่องกับเขา
แต่ถามว่าที่เขาพูดใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่
ฉะนั้นเรื่องธรรมดาธรรมดา ที่ชาวบ้านเขารู้กันอยู่แล้ว
พอเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ทีไรก็เป็นเรื่องใหญ่
นี่ก็จะมาลุมมาตุ้มกันใหญ่แล้วคอยดูเถอะครับ
ต่อไปนี้ก็จะมีการสอบสวนอะไรล่ะปปงจะเข้าไปตรวจสอบ
ตรวจสอบดูว่าแหล่งเงินที่โอนกันไปนั้นจะเป็นยังไง
ไปตรวจสอบเจ้าของอะไรต่ออะไรถามว่าเจ้าของทำไมเขาต้องเขาต้องลงไว้อย่างนั้น
เขาไม่ลงไว้อย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะเจ้าของเนี่ยมีหุ้นส่วน
เกิดหุ้นส่วนมาบอกว่าไหนดูหลักฐานสิว่าจ่ายให้ใครมั่ง
เดือนนี้กี่แสนกี่ล้านอ้าวเขาก็ได้โชว์นี่ไง
แล้วเขาก็มีชื่อ เขาก็มีชื่อแน่นอนนะคนที่มีชื่อต้องออกมาบอกผมไม่เกี่ยว
ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้เรื่อง ก็ก็อ้างได้ครับ
แต่ว่าประชาชนเขารู้ครับ พวกเราก็กินกินข้าวกันนะครับ
ไม่ได้กินแกรบกินย่าวันนี้ก็ขอขีดเส้นใต้แรงๆหน่อยว่า
อย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้ครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
พูดถึงคำว่ารู้เกี่ยวเนื่องไปถึงเรื่องของรู้กัน
รู้กันนี่ฟังดูไม่ค่อยดีนะคะ ระหว่างผู้ประกอบการเองรู้กันกับตำรวจครับ
แล้วก็รู้กันระหว่างตำรวจและก็กับตำรวจอันนี้ฟังดูไม่ค่อยดี
แต่ว่าประชาชนรู้แล้วอย่ารู้กันนิดน่าจะดีกว่า

แต่ตรงนี้แบบหลายหน่วยงานเหลือเกินนะฮะที่ต้องแบบว่าต้องเข้าไปตรวจสอบใช่ไหม
ไปได้หมดอะเนี่ยอาสารักษาดินแดนนะฮะ ยังไป

ครับ ขอบคุณคุณสุภาพค่ะ